เอามาดูกันต่อข่าวของเรานะคะ

คราวที่แล้วเนี่ยประเด็นเรื่องครอบครัวของพี่เป๊กของคุณธัญญาจำได้เลยเนาะ
นั่นก็คือพี่มดดำพิธีกรข่าวใส่ไข่ของเรานี่แหละ

คือเปลี่ยนคู่กรณีแล้วคุณผู้ชมต้นเรื่องมาจากสเตตัสในเฟซบุ๊คของน้อง
ข้อความนี้เลยเดี๋ยวอ่านให้ฟังคุณผู้ชม
พิธีกรท่านหนึ่งชื่อมดเอ็กซ์
ชอบบอกว่าอิงได้นั่นได้นี่เวลาทะเลาะกัน มันรู้จริงแค่ไหนอะ งงมากขนาดให้เรายัง
ไม่รับไว้เลย พูดมั่วซั่ว เป็นพิธีกรได้ไงอะ บ้าบอ หลายรอบแล้วนางมดเอ็กเนี่ย ชอบปั่นข่าวเลอะเทอะชอบทำเป็นรู้ดี แต่ดันไม่รู้อะไรเลยเอออุ๊ยเออ
คุณผู้ชมที่ที่ฉันอ่านทั้งหมดเนี่ย
อ่านตามทุกคำเลยนะคะไม่ได้แต่งเติมเลย
พี่แจ๊คเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะในวงการบันเทิงเนี่ยนะพี่แจ๊คอยู่มาปันสี่ inner อาจจะเต็มนิดนึง

ปีอย่างเงี้ย อยู่นาน สามสิบก็เกินแต่ว่าอยู่นาน เออ
มีบ้างไหมพิธีกรชื่อมดเอ็กซ์เนี่ยเคยเคยได้ยินคุ้นหูบ้างไหม?

ถ้ามีก็มีมดแจ๊คนะคะไม่ใช่
ไม่รู้แหละคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะที่เท่าที่ดิฉันคุ้น

นะคะก็ไม่ต้องเดาค่ะนะคะเพราะว่าพี่มดดำก็โอ้โหแหม่ก็คือ
สไตล์คนอยู่ในวงการมานานนะคะ พุ่งเป้ามาที่ดิฉัน สวนกลับเลย
แน่นอนค่ะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะพี่มดดำก็พูดเองในรายการ
ข่าวใส่ไข่ของเราเนี่ยแหละค่ะบอกว่าเห็นประเด็นนี้แล้วนะคะ
ถ้าจะหมายถึงตัวพี่มดดำพี่มดดำก็ขอชี้แจงแบบตรงไปตรงมา
อันนี้เน้นนะคะว่าถ้าจะหมายถึงอาจจะไม่ใช่ก็ได้
มดดำบอกชัดเลยนะคะว่าสิ่งที่น้องอิงอิงโพสต์เนี่ย
น่าจะมาจากความเข้าใจผิดแต่ผิดยังไงเนี่ย
ไปฟังเต็มชัดเลยคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ยทำเป็นรู้ดีเรื่องนู้นเรื่องนี้เอ้า
ก็ธัญญาเล่าให้ฉันฟังแต่เขาไม่ได้พูดพาดพิงเธอนะ
อย่าร้อนตัว หนูพี่ไม่ว่างเล่นด้วยหรอกลูกนะ
เดี๋ยวเขาจะฟ้องแล้วก็ไล่ฟ้องอยู่นะ อะก็พูดให้ฟัง
ก็ถึงเวลาว่าฉันก็ฉันก็พูดให้ฟังไงบอกว่าคุณนายธัญญา
เวลาที่พี่เป๊กตอนนั้นที่เราอ่านข่าวกันตอนที่พี่เป๊กเขาง้อทีอะ
ก็ไม่ได้บอกให้หนูลูกสติ

สติค่ะสติเออแบบนี้นะคะ
ธิบายแบบนี้พี่มดดำบอกว่าที่เขาฟังมาทั้งหมดเนี่ย
ที่บอกว่าได้นู่นได้นี่น่ะอาจจะหมายถึงพี่ธัญญา
ไม่เคยพูดถึงน้องเลยเพราะว่าเขาเคยเป็นพิธีกรด้วยกัน

แบบได้นู่นได้นี่มาก็แบบชอบแซวพี่ธัญญา

สรุปนะคะคุณผู้ชมอาจจะไม่ใช่พี่มดดำก็ได้นะคะ
ก็อาจจะเป็นความเข้าใจผิดกันอย่างที่พี่มดดำบอกไป

แต่ว่าประเด็นนี้โอ้โหโซเชียลแชร์สนั่นคอมเมนต์ถล่มทลาย

ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะ